มาดูต่อกันที่เรื่องของพี่ตู่พบทรกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวันก่อนนู้นหลายวันแล้วนะคะก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์บอกว่า
ลูกพี่ตู่เนี่ยดูไปดูมาแล้วน้องเหมือนเป็นดาวเลยว่าอย่างนี้นะคะเออนะคะ
พี่ตู่ก็บอกว่าโพสต์ไปเลยว่าไม่ได้รู้สึกโกรธนะ
หลังจากมีชาวเน็ตรายหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวสุดที่รักบอกว่า
น้องเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนเด็กปกติเลย
ก็มีหลายคนเข้ามาชื่นชมพี่ตู่นะที่แบบว่า

สตรองในคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเป็นด้านลบนะคะ

ล่าสุดพี่ตู่ก็มาพูดเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ
บอกเลยว่ารู้สึกแปลกใจมากกว่าที่คนสมัยนี้
ละเลยในเรื่องของความเหมาะสม

หวังจะเตือนสติให้ทุกคนคิดก่อนพิมพ์ก็เท่านั้นเองค่ะ
อย่าได้พลาดแบบนี้อีกนะคะ ใช่ค่ะ
ก็งงเหมือนกันก็คิดว่าเขาอาจจะพลาด
ไม่ได้ตั้งใจส่งแล้วอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วคือแฟนผมเองเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นนะครับ
จริงไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสตอนแรกอ่านเราก็รู้สึกว่า
เออโมโหไม่ใช่ว่าโมโหที่เขามาว่าลูกเรา
แต่ว่าโมโหที่ว่าทำไมคนเขาถึงแบบว่าค่อนข้างฟรีที่จะมาวิจารณ์อะไรแบบนี้
เรารู้สึกว่าบางทีมันเป็นเรื่องของความของมารยาทนะฮะ
บางคนอาจจะลืมเขียนอะไรไปมันมีคนอีกฝั่งนึงนะที่เขาได้รับรู้ตรงนี้
มันไม่ใช่ว่าคุณเขียนไปแล้วมันหายไปในอวกาศ

แล้วก็มีคนคิดว่าไม่น่าโพสต์เลยเดี๋ยวมันจะไปชี้นำคนให้เขาคิดทางนั้นหรืออะไรอย่างนี้
เราบอกว่าลูกเราเป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วอะฮะ
เขาก็น่ารักในแบบของเราไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตาม
ก็รู้สึกว่าแค่อยากจะโพสต์ให้ ให้คนได้ฉุกคิดนิดนึงแค่นั้นเอง